ที่พัทยาที่ชนบุรีจังหวัดชนบุรี
เข้มอย่างเต็มที่เลยในการรักษาความปลอดภัย
เรื่องของการดูแลความปลอดภัยบริเวณท่าเรือแหลมบารีไฮ

ในช่วงนี้ก็เต็มไปด้วยกำลังทหารจากกองทัพเรือ
และมณฑนทหารบกที่สิบสี่นะครับ
พร้อมด้วยตำรวจท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่เมืองพัทยาครับ
ก็ทำการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนนะครับ
และนักท่องเที่ยวทั้งการแนะนำเส้นทางในการเข้าชมกิจกรรม
สวนสนามทางเรือการเป็นล่ามแปลภาษาด้วย

และการเดินทางไปร่วมชมกิจกรรมต่างนะครับ
ขณะที่ฐานเรือจากประเทศฟิลิปปินส์และเมียนมาเนี่ย
บางส่วนก็เดินทางมาถึงที่จุดที่เขาเตรียมการเอาไว้แล้วด้วยนะครับ

เรือรบต่างประเทศเนี่ยรวมแล้ว ยี่สิบหก ลำนะครับ

ส่วนการบริการเรื่องของเรือรับส่งหลายประเภท
หลายคนเป็นกังวลถ้าไปเที่ยวพัทยา

ไม่ว่าจะเป็นเรือข้ามฝากขนาดใหญ่แล้วก็เรือสปีดโบสต์
ทางผู้ประกอบการเนี่ยนะครับยังคงเปิด

จนถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ

และท่าเรือแหลมบริหายตลอด
งดกิจกรรมทางน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ก็คือตั้งแต่ในวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้
เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยภายในงานนี้นะครับ

ศัยความร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะคะ

เขาจะแข่งขันวันที่สิบเก้านะครับ

และที่สำคัญไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วยนะจ๊ะ

บางคนบอกว่าไม่มีเวลาไปไม่เป็นไรอยู่บ้านก็ได้ดูกันนะคะ